ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
วันนี้จะพูดคุยถึงเรื่องที่สังคมกำลังให้ความสนใจ
และน่าจะต้องให้ความสนใจเพราะว่าเกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงนะคะ
เรื่องแรกคือเรื่องของคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดิน
ตามกรอบการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติ
และการสร้างความสามัคคีปรองดองชื่อย่อละกันนะคะ

เมื่อวานนี้เวิร์คชอปไปครบแม่น้ำทั้งห้าสายเลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องมาตรา สี่สิบสี่ กับการปฏิรูปวงการตำรวจนะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยสองเรื่องนี้วันนี้เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณกอล์ฟครับ

จริงประชาชนก็ อยากจะให้ทั้งคสช.รัฐบาลสปท.สนช.
คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทำงานกันไป
เพราะว่า ข่าวที่ออกมาส่วนใหญ่ก็วนๆเวียนๆ ไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่หรอกครับ
ประชาชนบางทีก็ไปถามถามเขาบอกว่าเบื่อ
ฉะนั้นก็จะตามดูเป็นระยะระยะเท่านั้นแหละ
แต่ว่าวันนี้ที่ต้องเอามาขีดเส้นใต้อีกที
เพราะว่า กระบวนการปฏิรูป กระบวนการเรื่องทำยุทธศาสตร์
รวมไปถึงเรื่องปรองดองด้วยเนี่ย มันงวดเข้ามาถึงขั้นที่
นายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะแล้วเมื่อวาน
แล้วก็มาดูแต่ละเรื่องจะทำอะไรกันไปถึงไหน
ใกล้แล้วล่ะครับ ถ้าใครชอบชอบดูหนังฝรั่ง
สไตล์หนังฝรั่งคือตอนแรกอืดหน่อย
ตอนแรกแรกอืดหน่อยแต่พอใกล้ใกล้จบเนี่ย
หนังฝรั่งจะเดินเรื่องเร็ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เรื่องเลยล่ะ
ฉะนั้นถ้าสไตล์หนังฝรั่งช่วงแรกอืดหน่อย
ช่วงหลังไปเร็ว รู้เรื่องเร็วได้เรื่องเร็วแล้วเดี๋ยวก็จบเร็ว
ฉะนั้นตอนนี้มาถึง ปลายปลายเรื่องแล้วล่ะครับ
ที่นายกนั่งหัวโต๊ะเมื่อวาน หยิบยกเอาเรื่อง
หลายเรื่องมาพูดกันโดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูป
อย่าลืมนะครับว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
เรื่องการปฏิรูปประเทศด่านต่างๆ ถูกหยิบขึ้นมาเยอะ
ไม่ว่าจะปฏิรูประบบราชการ ปฏิรูปเรื่องการศึกษา
ปฏิรูปสังคมปฏิรูปการเกษตรปฏิรูปโน่นปฏิรูปนี่
รวมทั้งปฏิรูปตำรวจ หยิบยกขึ้นมาพูดจากันเยอะแยะว่า
แนวทางจะเป็นยังไงขอความคิดขอความเห็นได้
ข้อสรุป แต่ว่าลักษณะที่ที่ทำกันมาเนี่ย
ทำในลักษณะแตะแล้ววาง แตะแล้ววางหยิบขึ้นมา
ดูเรื่องปัญหาใครเสนอแนะยังไงเอาวางไว้
เรื่องนี้ใครว่ายังไงมีปัญหายังไงมีข้อเสนอแนะ
ยังไงควรจะปฏิรูปยังไงเอาก็วางไว้
ลักษณะหยิบแล้ววางอย่างนี้เยอะแยะไปหมด
มันก็ยังไปไม่ถึงไหน คนบอกว่าไม่เห็นมีอะไรชัดเจนสักอย่างหนึ่ง
อันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าจะให้ทำเรื่องพวกนี้เนี่ย
มันต้องมีกฎหมายรองรับ แล้ว การดำเนินการทางกฎหมายเนี่ย
เส้นทางของกฎหมาย กว่ากฎหมายจะออกมาแต่ละบับ
ฉบับเนี่ยช้ามาก ต่อให้รัฐบาลที่ มีอำนาจเต็ม
ต่อให้สภาที่มีความเป็นปึกแผ่นกดปุ่มได้
แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องเรื่องขั้นตอนกฎหมายเยอะ
นี่ไงครับที่นายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมา
เพื่อพิจารณาดูว่า ไอ้แผนงานทางเดินรถแมพของการป
รูปที่จะออกเป็นกฎหมายเนี่ย
มีอะไรบ้างที่เป็นเรื่องเร่งด่วน
มีข้อเสนออะไรบ้างที่เบ็ดเสร็จสำเร็จรูปแล้ว
แล้วถ้าออกมากฎเป็นกฎหมายประกาศใช้แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเห็นหน้าเห็นหลังแน่นอน
เอานายกก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งใช้มาตราสี่สิบสี่นี่แหละตั้งขึ้นมา
ในความหมายก็คือว่า พอเป็นอย่างนี้
นายกก็จะหยิบเอาสิ่งที่คณะกรรมการเหล่านี้ เห็นว่าดีเห็นว่าสำเร็จรูปแล้ว
เอามาประกาศใช้เป็นม สี่สิบสี่ ไม่ต้องลงต้องรอแล้วสภาเอามาใช้ก่อน
ไม่งั้นคนก็ต่อว่าสองปีที่ผ่านมาไม่เห็นทำอะไรสำเร็จสักเรื่องหนึ่งเรื่องการปฏิรูป
นี่นายกก็จะเดินหน้าแบบนี้ ผมถึงบอกตอนนี้ มันเหมือนหนังฝรั่งแล้ว
ท้ายๆเรื่องเนี่ยเรื่องจะเดินเร็วเดี๋ยวก็ได้เรื่อง แล้วก็มีเรื่องซ้อนขึ้นมาอีกว่าในบรรดาข้อเสนอให้มีการปฏิรูป
อะไรล่ะครับที่คนอยากให้ปฏิรูปมากที่สุด ไม่รู้กี่สำนักต่อกี่สำนักที่เขาไปทำโพลกันนะ

แต่ว่าการที่จะปฏิรูปโครงสร้างของตำรวจโอ้โหมันก็เป็นเรื่องใหญ่

ในรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้แต่ว่ายังเมื่อยังไม่ใช้รัฐธรรมนูญเนี่ย ระยะนี้ก็จะทำยังไง
มีข่าวว่ารองนายกวิษณุเป็นข่าวมาบนหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้
วิศนุเผยใช้มาตรา สี่

ช่วยแก้ปัญหาซื้อขายตำแหน่ง

ในความหมายที่รองวิษณุอธิบายก็คือว่าเรื่อง ปฏิรูปโครงสร้าง
เรื่องเกี่ยวข้องกับพนักงานสอบสวนที่บ่นกันมากเอาไว้ก่อน

แต่จะเอาซะเรื่องเดียวก่อน
ที่จะใช้มาตราสี่สิบสี่เนี่ย
ประกาศออกมาแล้วเนี่ยสามารถแก้ปัญหาการซื้อตำแหน่งให้ได้
เออ เอาเรื่องเดียวไม่ยุ่งเรื่องพนักงานสอบสวนไม่ยุ่งเรื่องโครงสร้างอื่น
เอาเรื่องเดียว คือทำยังไงที่จะให้การโยกย้ายแต่งตั้งตำรวจ
ไม่ต้องซื้อขายตำแหน่ง
ไม่ต้องมีตัวฝากจากผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่ต้องมีตัวฝากจากนักธุรกิจ
สีเทาทั้งหลายเหมือนที่ผ่านมาในอดีต
เพื่อเพื่ออะไร
เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนที่ประชาชนเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้
เดือดร้อนก็เพราะว่า ตำรวจ ที่ได้ไปอยู่ปีนขึ้นมากว่าจะไต่ขึ้นมาเป็นภูมิกับ
เป็นผู้การเป็นผู้บัญชาการ เรียกว่าคุมกำลังหลัก
และอยู่ในท้องที่ที่สำคัญสำคัญเนี่ย
ได้มาโดยการซื้อตำแหน่ง

แต่เป็นที่รู้กันและตำรวจก็ไม่ควรปฏิเสธ
เพราะตำรวจเองก็รู้กัน
ว่าถ้ายังไม่มีเงินรอก่อน

เขารู้กันนี่เขาไม่ได้
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ปิดบังกันเหมือนแต่ก่อนแล้ว
เรียกมาเลย ว่าต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้นะ

ถ้ายังไม่มีไปเก็บเงินก่อน
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเป็นอย่างนี้

ท้องที่สำคัญคือท้องที่ที่มีอบายมุกเยอะ

พอไปอยู่แล้วแล้วเขาจะทำยังไง
เขาก็ต้องถอนทุนสิครับ
วิธีการถอนทุนก็ไม่ต้องไปทำอะไรหรอก
ปล่อยประละเลยกับสิ่งผิดกฎหมายให้มันอยู่ต่อไป
บาร์เปิดเกินเวลาโรงนวดเปิดเกินเวลา
สถานบริการบันเทิงเปิดเกินเวลา
ไม่เป็นไร เพราะเขาจ่ายสวย

เพราะถ้าไปทำตามกฎหมายก็ไม่ได้เงินสิ

มีคนจ่ายให้ก็มีเรียกว่าซื้อตัวให้
บางทีนักธุรกิจมีตู้ม้ามีตู้เกมมีบ่อน

อยากได้นายตำรวจคนนี้เป็นพักพวกกันมาเป็นผู้กำกับ

ก็ไปวิ่งเต้นเอาเงินไปซื้อตำแหน่งให้
ผู้กำกับพอมาอยู่ในพื้นที่
เขาอุตส่าห์ซื้อตำแหน่งให้มา
และจะไปยุ่งอะไรกับธุรกิจเขาล่ะครับ

เขาจะมีสถานบริการผิดกฎหมาย
ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
รากเง่าของความเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ตรงยากโยก
ย้ายแต่งตั้งนี่แหละ ก็ลองให้เขาขึ้นมาโดยความรู้ความสามารถ
แล้วไม่ต้องจ่ายเงินสิครับเขาจะได้มาทำงานแข่งกัน เขาจะ
ได้มาปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่แข่งกัน นี่ล่าสุดก็
เห็นมีการเปิดเผยบนเวทีกันแล้วนี่ ว่าหนักถึงขั้นไปคุ้มครอง
กระบวนการค้ายาบ้าในพื้นที่กันแล้ว เพื่อให้ได้เงินมาเยอะ

สอบนายสิบ นายสิบเงินเดือนเท่าไหร่รู้ไหมครับ ไม่กี่ตังค์หรอก
ไม่ถึงหมื่น แต่ยอมเสียเงินห้าแสน เพื่อให้จ้างคนไปสามสี่หมื่นไป
สอบให้ ที่เป็นข่าวเป็นข่าวกันทุกวันนี้ แล้วพอได้เป็นแล้ว
เป็นนายสิบ เป็นนายสิบจะไปถอนทุนคืนยังไงก็นี่ไง ถ้าได้เป็น
จราจรก็เที่ยวโบกมอเตอร์ไซค์มั่งโบกรถกระบะมั่ง โบกโน่นโบกนี่
รวมรวมเงินกันไปเอาไปใช้หนี้เขา ชาวบ้านเขาก็ดูถูกเอา
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคนที่เป็นตำรวจดีต้องทำใจนะครับ
ไม่ได้เลวร้ายอย่างนี้ทั้งหมดหรอก แต่ว่าเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
เป็นแหล่งเบาะพบเบาะเพาะเชื้อความเลวร้าย
ผมยังอยากเห็นเลยว่า จะเขียนกฎหมายออกมายังไง
มาตราสี่สิบสี่ ถึงจะป้องกันอย่างนี้ได้
เพราะว่าหยิบใครขึ้นมาก็ได้รองภูมิกับเก้าคนสิบคน หยิบคนไหนขึ้นมาก็มี
รองผู้การเนี่ย บางบางบางกองบังคับการมีเกือบยี่สิบคน
หยิบใครขึ้นมาก็ได้ก็เป็นสิทธิ์อันชอบทำเขา
แล้วถ้าสมมุติว่าให้จัดอาวุโสมันก็ต้องไปดูว่า
อาวุโสน่ะนับกันตั้งแต่ตรงไหน
บางคนเป็นผู้กำกับก่อนแต่มาเป็นรองผู้บังคับการทีหลัง
บางคนเป็นสารวัตรก่อนแต่พอมาขึ้นเป็นสารวัตรแล้ว
เป็นภูมิกับแล้วเป็นรองภูมิกับแล้วอาวุโสกลับลักลั่นกัน
ฉะนั้นในรัฐมนูลเนี่ยที่เขียนบอกว่าให้เอาอาวุโสเป็นหลักเดี๋ยวค่อยดูกัน
แต่ตอนนี้เฉพาะหน้าเขียนยังไงที่ไม่ให้คนที่ซื้อขายตำแหน่งเนี่ยไปดิ้นได้
มันจะเขียนยังไงผมยังนึกไม่ออก
พอเขียนเรื่องเอาอาวุโสก่อนก็ต้องมาเถียงกันตายสิ
อาวุโสอันดับหนึ่งเนี่ย ก่อนหน้านี้ เคยเป็นลูกน้องคนที่เป็นอาวุโสลำดับห้าก็มี
ในอดีตเขาก็บอกไม่แฟร์อีก จะจัดกันยังไงก็ตามแต่
เพื่อป้องกันไม่ให้เอาเงินไปซื้อตำแหน่ง แล้วมาสร้างความเลวร้ายให้เกิดขึ้นในแวดวงตำรวจ
ตอนนี้ก็คอยครับ คอยดูว่าจะเขียนกฎหมายยังไง ที่จะใช้ในการโยกย้ายแต่งตั้งตำรวจ
ป้องกันการซื้อตำแหน่งป้องกันการฝากตั๋วกันมาป้องกันผู้หลักผู้ใหญ่ใช้เส้นใช้สายยัดกันเข้ามา
แล้วสร้างความขมขื่นให้กับแวดวงตำรวจแล้วก็ปล่อยให้สิ่งผิดกฎหมายสีเทาสีดำทั้งหลายเนี่ย
อยู่ได้ก็เพราะเรื่องนี้เอ้าจะตามดูครับขอดูหน่อย ว่ามาตราสี่สิบสี่ออกมายังไง
และจะบอกให้ฟังว่าถ้าออกมาอย่างนี้เขามีช่องโหว่ยังไง ออกมาแบบนี้เขาจะลอดไปทางไหน
ลำบากครับแต่ว่าเรื่องนี้ต้องคอยติดตามครับ
จุดเริ่มต้นได้ยินมานานแล้วนะคะว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับวงการตำรวจนี่ก็เกิดขึ้นจากการซื้อขายตำแหน่งนี่
นี่แหละมันเริ่มต้นเลยล่ะ ต้องแก้ตรงนี้ก่อน ครับ ค่ะต้องแก้ตรงนี้แหละ ค่ะ ขอบคุณค่ะ